หลายคนทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าปีนี้ค่ะไม่ได้ลำลึกนะคะ
ถึงแม่พึ่งพุ่มพวงในการจากไปถึงยี่สิบแปดปีแล้วนะ

โดยเฉพาะคุณไกรสอนแสงอนันต์นะคะก็ยังระลึกถึงแม่พึ่งตลอดเวลา
โดยคุณอาค่ะก็ได้เผยกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าช่วงก่อนถึงวันครบรอบ สิบสาม มิถุนายน
คุณอาได้ฝันฝันเห็นแม่พึ่งหลายคืนติดต่อกันเลย
แล้วก็ในฝันนะแม่พึ่งเดินมาบอกว่า
ปีนี้เราไม่ได้เจอกันนะแบบนี้นะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะครอบครัวจะจัดทำบุญเล็กนะคะ
แล้วก็เปลี่ยนชุดให้แม่พึ่งนะคะที่วัดภาษีย่านเอกมัยในวัน

วันสองสามวันก่อนฝันว่า พี่พึ่งมาบอกว่า ปีนี้เรา
ไม่เจอกันนะแต่พอมานึกอีกทีอ้าว อ๋อปีนี้
เราไม่ได้จัดงานนี่นะไม่ได้เจอนี่
หมายความว่า แฟนคลับแฟนเพลงไม่ได้ ไม่ได้ทำพิธี
ไม่ได้บวงสวงไม่ได้มีคอนเสิร์ตใหญ่อย่าง
ไม่อยากจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่างานพุ่มพวงจัดแล้ว
มีคนติดโควิดจากงานพุ่มพวงโอ้โหแม่พึ่งคงไม่ happy
แฟนเพลงที่ไปก็พยายาม
เฟสชิลหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง
วันที่เจ็ด ประมาณเย็นๆนะครับ จะมีการเปลี่ยนชุด
ส่วนที่แฟนคลับนะคะเฝ้าถามว่าคุณอาไกลสอนคะ
ไปยี่สิบแปดปีแล้วเนี่ยแม่พึ่งเขาได้ไปอยู่บนฟ้า
หรือว่ายังอยู่กับเราที่นี่หรือเปล่า
เรื่องนี้ค่ะคุณอาไกรสอนก็เคยถามแฟนที่สื่อได้กับแม่พึ่งเหมือนกันนะ
บอกว่าทุกวันนี้ค่ะแม่พึ่งเนี่ยไม่ได้ไปจากไหนไปเลย

ยังคอยช่วยเหลือครอบครัวยามมีเหตุเพศภัยที่จะมาเตือนอยู่เสมอเลยนะคะ
น้องเพชรเองบางครั้ง ก็สื่อได้ยังอยู่นะปกป้องรักษา
สิ่งที่บางครั้งเนี่ยจะเกิดอันตราย
มันเหมือนกับไม่เพิ่งมามามาเอออะไรเงี้ย
ของแบบนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แต่คนที่นับถือจริงที่ไปงานของแม่พึ่งทุกปี

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงแม่พึ่งก็อยู่ในใจของแฟนเพลงทั่วประเทศอยู่แล้วนะคุณผู้ชมค่ะ